ติดตามผลงานของนักศึกษากันบ้างนะครับ
ผลการตัดสินรางวัลสายฟ้าน้อยครั้งที่สิบเอ็ดครับ
ผลงานชื่อว่าวิถีสาไก่ที่เปลี่ยนไปครับ
เป็นผลงานของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒน์สงครา
ความรางวัลดีเด่นประเภทอัตลักษณ์วัฒนธรรมไปนะครับ
ส่วนรางวัลประเภทสารคดีเชิงข่าว
วิทยุกระจายเสียงปีนี้ไม่มีใครได้รับรางวัลดีเด่นไปครับ การปรับตัวของซาไกจากคนป่าเร่ร่อน เก็บของป่า ล่าสัตว์เป็นอาหาร จึงต้องพัฒนาไปเป็นคนเมือง อาศัยอยู่กับคนเมือง ฝึกพูดภาษาคนเมือง จับจ่ายซื้อของแบบคนเมือง ส่งผลให้ต้องทิ้งความเป็นซาไกและปรับ
ตัวเพื่ออยู่ร่วมกับความเจริญให้ได้มากที่สุด วิถีซาไกที่เปลี่ยนไป
ผลงานจากนักศึกษามหาวิทยาลัยราชพักษ์สงขรานะครับ
สะท้อนวิถีชีวิตของชนเผ่าซาไกที่อาศัยอยู่ในอำเภอละงูจังหวัดสตูน
และตามแนวข่าวพื้นที่ภาคใต้
แต่ด้วยปัจจัยเรื่องของความเปลี่ยนแปลงทางสังคม
ส่งผลให้ชนกลุ่มนี้ค่อยลดลงแล้วก็น้อยลงไปครับ
ตามสภาพแวดล้อมความเจริญ
ฝีมือการถ่ายภาพและมุมมองประเด็นที่หยิบยกขึ้นมานำเสนอ
ทำให้ผลงานชิ้นนี้ได้รับรางวัลดีเด่นประเภทอัตลักษณ์วัฒนธรรม
หนึ่งในจากเวทีรางวัลสายฟ้าน้อยครั้งที่ สิบเอ็ด ครับ
โดยสมาคมนักข่าวและวิทยุโทรทัศน์ไทย
ร่วมกับบริษัททรูคอเบอร์เรชั่นจำกัดมหาชน
ได้จัดงานประกาศผลรางวัลสายฟ้าน้อยครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อย
เพื่อเป็นการสนับสนุนให้นักศึกษาได้แสดงความสามารถ
ด้านการผลิตรายการและเปิดโอกาส
ให้มีการนำเสนอความคิดสร้างสรรค์อันเป็นช่องทางในการเตรียมความพร้อม
ในการเข้าสู่วิชาชีพหลังจากจบการศึกษานะครับ
ซึ่งปีนี้มีผลงานส่งเข้าประกวดทั้งหมด เก้าสิบสาม เรื่อง
แบ่งเป็นประเภทสารคดีเชิงข่าวโทรทัศน์
มีผลงานส่งเข้าประกวด หกสิบสอง เรื่องจาก ยี่สิบสอง สถาบันการศึกษา
ผลงานที่ได้รับรางวัลสารคดีเชิงข่าวโทรทัศน์ดีเด่นคือ
เรื่อง สี่ ประเภทครับจะได้โลกกิตยศและเงินรางวัล สองหมื่น บาท
ก็คือประเภทวิถีชุมชนเรื่องพึ่งพาอย่างพอเพียง
จากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สวนสุนันทาครับ
ประเภทอัตลักษณ์วัฒนธรรมเรื่องวิถีสากายที่เปลี่ยนไป
จากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สงครา
ประเภทสิ่งแวดล้อมเรื่องต้นน้ำต้นแบบจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับ
และประเภทข่าวน้ำแข็งภัยใกล้ตัวจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนั่นเองครับ
ส่วนผลงานประเภทสารคดีเชิงข่าววิทยุกระจายเสียง สามสิบเอ็ด เรื่องนะคะจาก สิบสอง สถาบัน ได้รับรางวัลชมเชย สอง รางวัลค่ะ
แต่ปรากฏว่าปีนี้ไม่มีสถาบันใดนะคะได้รางวัลดีเด่นประเภทสารคดีเชิงข่าววิทยุ
เนื่องจากว่าไม่มีผลงานใดได้มาตรฐานตามหลักเกณฑ์การตัดสินค่ะ ครับ
สำหรับการพิจารณาตัดสินรางวัลสายฟ้าน้อยครั้งนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
เช่นคุณพิรวัตรโชติธรรมโม
ผู้อำนวยการฝ่ายข่าวไทยรัฐทีวี

ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสื่อสารมวลชน
และอาจารย์จากมหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธ
เพื่อการตัดสินรางวัลทั้งด้านคุณภาพ

ผลงานและจัญญาบันจริยธรรมด้วยค่ะ